เรื่องนี้เผื่อใครจะชอบใครจะไปร่วมทำบุญด้วยที่วัดแห่งหนึ่งเขาสร้างเมนเอาไว้
เพื่อเผาสัตว์อันเป็นที่รักเมื่อถึงเวลาที่มันจากไป
เอาไปดูเรื่องราวนี้หน่อยนะครับ
เล่าสู่กันฟังเผื่อใครอยากจะไปร่วมทำบุญ
ไปได้นะเพราะตอนนี้เขาจัดสร้างไปเนี่ยประมาณสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์

ใช่แล้วล่ะครับเมนเผาสัตว์เลี้ยงแห่งนี้นะฮะ
อยู่ภายในวัดร่องป่าเป่าหรือ
วัดบ้านปานตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา เอาวัดนี้เอาจริงๆนะจริงๆก็เป็นสถานสงเคราะห์สุนัขอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับอะไปถามไอเดียนี้หน่อยที่มาที่ไปมาอย่างไรไปถามพระอธิการไตร
โชโตเจ้าอาวาสวัดท่านเล่าถึงเหตุผลที่สร้างเมนนี้ขึ้นมา
สำหรับเผาสัตว์เลี้ยงว่าเป็นการช่วยเหลือผู้คน

สัตว์เลี้ยงของตนเองหลังจากมันสิ้นอายุไขลงไปแล้ว
ซึ่งทางวัดเขาจะมีพิธีกรรมสวดอภิษฐรรมทอดผ้าป่าบังสุกุล
เหมือนกับทำให้กับคนยังไงอย่างนั้นเลย
ก่อนที่มาทำการชาปนกิจจนเสร็จนะ
ก็จะทำการเก็บกระดูกมอบให้กับเจ้าของกลับบ้านนำไปอีกด้วย
ขณะนี้เมนเนี่ยเขาบอกว่าจัดสร้างไปแล้วกว่า
สิบเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็มีคนนำสัตว์เลี้ยงทั่วไปมา
เผาแล้วหลายรายไม่ได้มีแค่สุนัขหรือแมวเท่านั้นนะครับ
ก็มีแพะกระรอกนกมันแล้วแต่ความผูก
สัตว์เลี้ยงอะเนาะ ใช่ไหมเออทางวัด
นี่เห็นไหมลูกนกก็มีเหมือนกันนะครับ
เขาบอกว่าทางวัดบอกแบบนี้แล้วกันว่าจะไม่รับเผาสัตว์ที่มันมีขนาดใหญ่มาก

เอาเป็นแค่สัตว์ตัวเล็กที่เลี้ยงแบบตะมุตะมิตามบ้านนะครับคุณผู้ชมครับ
และถ้าหากญาติโยมจะนำสัตว์เลี้ยงที่สิ้นอายุไขมาทำการชาปนกิจสามารถติดต่อเข้ามาได้ตลอดเวลา
ทางวัดเนี่ยจะเริ่มชาปนกิจร่างสัตว์เลี้ยงเนี่ยตั้งแต่แปดโมงเช้าของทุกวันทำเหมือนคนเด๊ะเลย
แต่ทางวัดเองเนี่ยก็ยินดีนะถ้าหากใครจะนำปัจจงปัจจัยมาช่วยกันบูรณะกับทางวัดก็ได้เหมือนกันถือว่าเป็นการร่วมกันทำบุญนะครับ